กันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสอง
เกิดเหตุทารกชายวัย สิบแปด วันหายตัวปริศนา
จากใต้ถุนบ้านในตำบลดงคู่อำเภอศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัย
ออยแม่มือใหม่วัยยี่สิบสองปี
ให้การเข้าห้องน้ำเพียงสิบห้านาที
เมื่อออกมาพบว่าไอแอลลูกชายหายไป
โดยไม่รู้ว่าใครนำลูกของเธอไป
ที่ผ่านมาไม่เคยมีเรื่องบาดหมางกับใครมาก่อน
ตำรวจภูทรศรีสัชนาลัยพร้อมเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครอง
ระดมกำลังค้นหาจนทั่วแต่ไม่พบร่องรอย
ญาติหันพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์กราบไหว้เจ้าที่
หวังได้พบทารกน้อยที่ศูนย์หายก็ไม่มีวี่แวว
แม้ตำรวจใช้สุนัขดมกลิ่นมาช่วยค้นหาอย่างละเอียด

กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สิ้นสุดการค้นหา
เมื่อเจ้าหน้าที่พบศพน้องไอแอลบริเวณด้านหลังห้องน้ำที่บ้าน
ซึ่งมีลักษณะคล้ายมีคนเอามาวางไว้
ทั้งที่ก่อนหน้านี้เคยตรวจค้นบริเวณนี้แล้วแต่ไม่พบ
สภาพศพหน้าผากด้านขวายุบเนื้อตัวเน่าเปื่อยนอนหงาย

ชนสูตรพบเสียชีวิตมาแล้วสี่วัน
จากการขาดอากาศหายใจคอหัก
และพบบาดแผลบริเวณศีรษะด้านขวา

มีคราบเลือดติดอยู่ที่ผนังด้านในและด้านนอก
ขณะกระโหลกศีรษะทารกยุบ
ตำรวจคาดว่าคนในครอบครัวทำให้เด็กเสียชีวิต

พบว่าออกนอกบ้านช่วงเกิดเหตุ
แต่กลับให้การว่าไม่ได้ไปไหน
คำให้การมีพิรุษ
ออยถูกเค้นสอบจนยอมเปิดปากสารภาพ
เธอเลี้ยงลูกไปด้วยเล่นโทรศัพท์มือถือไปด้วย
ระหว่างให้นมลูกได้นำผ้าอ้อมวางหนุนบนหน้าอก
ระหว่างขวดนมทับเพื่อให้น้ำนมไหลลง
เป็นเหตุทำให้น้องไอแอลสำลักจนขาดอากาศหายใจ
ขณะเปลี่ยนผ้าอ้อมเธอพบว่าลูกไม่หายใจแล้ว
ด้วยความตกใจกลัวความผิด
จึงนำร่างน้องไอแอลโยนทิ้งจากช่องลมด้านหลังห้องน้ำ

ราบเลือดและน้ำเหลืองติดที่ผนัง
เพื่อต้องการสร้างสถานการณ์ว่า
ลูกถูกฆาตกรรมแล้วสุนัขคาบมาวางไว้

นำผ้าอ้อมห่อศพลูกใส่กระเป๋า
ซ่อนในตู้เสื้อผ้าบนชั้นสองของบ้าน
ก่อนไปแจ้งความว่าลูกหายไป
โดยไม่คาดคิดว่าเรื่องราวจะบานปลาย
กระทั่งศพน้องไอแอลเริ่มมีกลิ่นโชยออกมาจากตู้เสื้อผ้า
ช่วงเช้ามืดจึงแอบนำศพออกไปวางไว้
บริเวณหลังห้องน้ำ มันคนบ่อู้บ่เอ้ยอย่างก็ไข่เลย มันทำเนียดเนียนเหลือเกินมัน จิตใจน้องออยเป็นยังไงครับจิตใจน้องออย จิตใจของ
ทำบ่มีปากอย่างสักอย่างเลย ปากแข็งกระปอกก็ยังน่าดูปอกก็เลาะไปจักกี่วันก็ยังบอก จะได้ก็บ่ฮับ แฟนอ้อยเขาก็ เขาก็อยู่กับแฟนเขาคนเขาก็ฮื้อเฝ้าแฟนทั้งคืนน่ะ เขาแฟนอย่าคิดสั้นจะนั่นจะนี่ห่วงมัน หนูก็ช็อกแล้วไม่คิดว่ามันจะแบบทำขนาดนี้

แต่หนูไม่รู้หนูก็ได้แค่ปลอบใจน้องเนอะ
แต่ก็น้องเนอะหนูก็รับได้หนูให้โอกาส
เขาก็เสียใจเนอะเมื่อตอนที่เห็นศพลูกเขา
ก็เสียใจนะ ใช่
แล้วก็ยิ่งมารู้ว่า ออยเป็นคนทำอย่างนี้

แต่เขาก็ปอบปอบออยให้

ปฏิเสธไม่ได้ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
มาจากความประมาทและกลัวความผิดของผู้เป็นแม่
หากย้อนเวลาได้เหตุการณ์นี้อาจจะไม่เกิดขึ้น

กระทำการโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
แจ้งความเท็จต่อเจ้าพนักงาน

ถูกนำตัวดำเนินคดีตามกฎหมาย